เข้าป่าอุดรธานีไปช่วยตามหาคุณลุงคนหนึ่ง
หายออกจากบ้านเก้าวันคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดแล้วจะเจอแกหรือเปล่าไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

เออบอกมันก็ได้ บ่ได้เขาหู้หรอกติเขาทำ บ่

ผู้สูญหายเฮาได้พ่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้

แกหายเข้าป่าไปเก้าวัน

ป่วยเป็นอัลไซเมอร์คุณผู้ชม
ชาวบ้านญาติญาติตามหากันมาหลายวันค่ะ

ไปตามหากันในวรรณอุทยานวังสามหมอ

ไร่ไปเจอแกได้ยังไงเนี่ยเออ

ขอเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เจอคุณลุงสำรานหน่อย
ระหว่างที่ค้นหาเนี่ยก็ไปกันหลายที่เลย

แต่หลายคนก็บอกอุ้ยลุงจะไปถึงเหรอ

เจอคุณลุงค่ะแกไปอยู่ในถ้ำ
และที่สำคัญคือสภาพตอนเจออิดโรยมากเพราะอะไร
ข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินเก้าวันนะคุณผู้ชม
เร่งนำตัวลุงลงจากภูวัว
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลวังสามหมอนะฮะ

แกไม่ได้หายไปครั้งแรกนะเก้าวันเนี่ย
ก่อนหน้านี้แกเคยหายออกจากบ้านมาเนี่ย
เดินหลงลืมหายไปเจ็ดวัน

แต่ตอนนี้ไม่ได้กลับมาค่ะกลับไม่ถูก

ชาวบ้านแล้วก็ญาติญาติทางครอบครัวสำคัญเลยนะ
ต้องดูแลแกให้ดีเพราะว่าแกป่วยเป็นอัลไซเมอร์
ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหนแกจะเดินออกมาหลงลืมมาอีกหรือเปล่า
อีกแน่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้แกอยู่ลำพังอะนะ
นั่นน่ะสิ ดูผอมเลยนะฮะ